คำถามก็คือคุณพิทายังโหวตเลือกนายกได้ไหม
ยังได้นะฮะยังเป็นสอสออยู่
ยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่
ค่ะคือสิ่งที่คนกังวลใจก็แค่ว่า
ถ้าสารรัฐธรรมนูลรับเรื่องไว้วินิจฉัย
ศาลท่านอาจจะมีคำสั่งให้คุณพิทา
ยุติการปฏิบัติหน้าที่สอสอหรือไม่อย่างไร
คือในวันพรุ่งนี้เนี่ยไม่มีแล้วแน่ ไม่มีแน่นอนค่ะ
สมมุติอนาคตสัปดาห์หน้าหรือวันข้างหน้า
ถ้าสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่
ก็จะเหมือนกับตอนคุณธนทรเมื่อปีหกสองนะฮะ
ก็จะเข้ามาโหวตเข้ามาในที่ประชุมสภาไม่ได้
แต่ถ้าเกิดในฐานะแคนดิเดตนายก
ถ้ายังไม่มีผลการตัดสินอะไรออกมาเนี่ยนะครับ
แล้วเขาให้โอกาสแคนดิเดตนายกคนนั้น
มาแสดงวิสัยทัศน์ในที่ประชุมรัฐสภา
อันนี้ก็เข้ามาได้ แต่แสดงวิสัยทัศน์เสร็จก็ต้องออกไป ค่ะ
ค่ะแต่ยังไม่มีคำสั่งใดออกมา
เพราะว่าสารรับเรื่องเฉพาะในส่วนงานธุรการเท่านั้น
ยังไม่ได้รับเรื่องเอาไว้ในวาระการพิจารณานะครับ
ท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้คุณพิธาจะเข้าที่ประชุมรัฐสภา
เพื่อมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้นะครับ

นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ในตอนนั้น
ก็ถูกกรกตร้องไปยังสารรัฐธรรมนูลเรื่องขาดคุณสมบัติ

สารรัฐธรรมนูลมีมติเอกฉันเก้าต่อ
มีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย

ให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอ
จนกว่าสารจะมีคำวินิจฉัย
จากนั้นห้ามิถุนายนหกสอง
รัฐสภานัดประชุมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งตอนนั้นคุณธนทรก็ถูกเสนอชื่อเพื่อลงมติเป็นนายกได้
แต่ก็มีคู่แข่งตอนนั้นคือ
ทางฝั่งของพลังประชารัฐเนี่ยเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แล้วพลเอกประยุทธ์นะครับก็ได้รับการเลือกให้เป็นนายก
ด้วยคะแนนเสียงทั้งสสสวห้าร้อยเสียง
คุณธนทรในในซีกของทางอนาคตใหม่กับเพื่อไทยเนี่ยได้ไปสองร้อยสี่สิบสี่เสียงนะครับ
ส่วนการโหวตในวันพรุ่งนี้สิบสามกรกฎาคมนะครับ
แน่นอนว่าคุณพิธาเข้าได้ทั้งในฐานะสอสอแล้วก็แคนดิเดตนายกนะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะก่อนหน้านี้ทางประธานรัฐสภาคุณวันมูฮัมหมัดนอมธาได้หารือกับรองประธานรัฐสภาไว้แล้วนะครับ
คือหากมีการโหวตรอบแรกไม่ผ่านนะฮะจะให้โหวตอีกครั้งเนี่ย
รองประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะฮะที่หารือกันเนี่ยคือวันที่สิบเก้ากรกฎาคมคือวันพุธอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ
ก็เว้นไว้หนึ่งสัปดาห์นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปรอดูเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะ
เพราะว่าสวบางท่านหรือว่าสสบางคนก็เริ่มบอกแล้ว ว่าการ โหวตครั้งที่สอง สิบเก้ากรกฎาคมนี่ถ้าเกิด เสนอชื่อคนซ้ำเข้ามาเนี่ย ค่ะ
มันเป็นการเสนอญัตติซ้ำหรือเปล่า เออ ค่ะคือจริงๆแล้วในรัฐธรรมนูญไม่ได้ระบุไว้ว่าจะโหวตกี่ครั้งความหมายคือโหวตเรื่องนายกรัฐมนตรีโหวตกี่ครั้งก็ได้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของประธานรัฐสภาในการพิจารณา
แต่คนไปอ้างเรื่องของข้อบังคับในการประชุมระเบียบวาระการประชุม
มันมีระบุว่าญัตติเนี่ย จะเสนอญัตติซ้ำไม่ได้จนกว่าสมัยประชุมเนี่ยจะหมดไปแล้ว ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ต้องไปอภิปรายไปตีความเผลอๆอาจจะต้องไปลงมติกันในวันนั้น ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วไม่ต้องส่งสารวินิจฉัยหรืออะไรเลยไอ้ตรงนั้นเนี่ยอยู่
ประธานเลยนะประธานรัฐสภาจะเป็นผู้วินิจฉัยเลยนะว่าเอาข้อบังคับนั้นมาใช้หรือไม่
เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันเอาเอาให้ผ่านพรุ่งนี้ก่อนสิบสามกรกฎาคมก่อนผลจะออกมาเป็นยังไงยังไม่รู้เลยพรุ่งนี้ ค่ะ